สองเรื่องของทหารเรื่องของทหารคืออะไรก็คือ
ทางฝั่งสิบตำรวจโทยิงท่านเนี้ยไปบอกทางฝั่งเอก็คือผู้เสียหายบอกว่า
ฉันฝากให้เธอเข้าไปไปทำเป็นอาหารได้แล้วก็มีการยึดเงินของเอมา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นค่า ฝากเขาให้เป็นทหาร
อันนี้ก็ตามคำบอกเล่านะต้องบอกก่อนตามคำบอกเล่าของทางฝั่งเอ
ผู้เสียหายเขาบอกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้น หลายคนก็สงสัยว่า
อ้าวแล้วมีเหตุแบบนี้จริงเหรอแล้วสองเนี่ยมันมีกรณีที่ว่า
เอาตัวของทหารท่านเนี้ย ลับมา กลับมาก
เป็นเหมือนกับทหารรับใช้ที่บ้านของสิบหนุโทยิงท่านนี้ได้ด้วยเหรอ
ทั้งทั้งที่เป็นแค่สิบตำรวจโทเองเพราะฉะนั้นใครอยู่เบื้องหลัง
พูดง่ายสิบตำรวจโทยิงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาทหารรับใช้มา
อยู่ในบ้านแน่นอน ต้องเป็นคนอื่น คนอื่นคนนั้นเป็นใคร
อันนี้ก็ต้องชี้แจง ถูกไหมที่สองอะนะอ่าตำรวจและทหารแล้วนะ
สาม ที่มีการอ้างว่าเป็นภรรยาของสว จะหลวงจะน้อยจะเด็ก
จะกิ๊กจะอะไรไม่รู้ แต่ถามว่าถ้ามีเป็นพลาสวจริงหรือ อืม
ส่วนเกี่ยวข้องสวจริงๆเป็นเรื่องของสภาละทำไมสวไปเกี่ยวอะไรด้วย
แล้วไปทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอนี่สามนะ สี่ เรื่องของแพทย์ ที่มีการออก
รับรองแพทย์นี่วงการแพทย์แล้วนะ ใบรับรองแพทย์ก็คือ มีการออก
เป็นเหมือนกับใบรับรองแพทย์มาว่ามีอาการที่ไม่ปกติ ควบคุมตัวเอง
คุมตัวเองไม่ได้ต่างนานาแล้วออกมาก่อนเป็นประเด็นเนี่ย
วันเดียว อืม วันเดียว มันไม่ได้เป็นการรักษาและไม่ได้ถูกรักษาจากหมอคนเก่านะ
เป็นคนใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องตอบคำถามด้วยเหมือนกัน
และสุดท้ายห้าวันนี้เพิ่งเปิดเผยมาในรายการผมนี่แหละ
สิบตำรวจโทยิงท่านนี้มีอยู่ไม่ได้จบมาเองแต่เป็นการไปซื้อมา
คนที่โดนทำมาเหรอ อ่าไปซื้อมาให้ เอว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญเพราะสำคัญตรงไหน
สำคัญตรงที่ว่าเขาบอกว่าเป็นมหาเอกชนแห่งหนึ่ง
ถามว่าสำคัญยังไง พี่ถามว่าวันนี้
คนจนต้องไปกู้หนี้กรยศสองแสนสามแสนบาทเพื่อมาเรียน
แล้วก็ต้องใช้หนี้ กับคนคนนี้มีเงินแค่ห้า
มีเงินห้าหมื่นเนี่ยไปซื้อมาวุฒิมาแล้วไปทำงานที่ไหนก็ได้เหรอ
แล้วคนนี้เขาแบบต้องเสียแบบทุกวันนี้ยังเป็นหนี้เป็นสิน
บางคนแบบโอ้โหแบบใช่ทรมานทรกรรม
บางคนต้องแบบอย่างวันนี้มีคนส่งมาเป็นพนักงานกวาดถนน
ต้องส่งเสียลูก ให้เรียนจนกว่าจะจบเพื่อจะให้ไปมีการศึก
เป็นการศึกษาแล้วไปไปไปทำงานอะ เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องเท่าไหร่
แต่คนนี้ฉวยโอกาสโดยการมีห้าหมื่นแล้วไปซื้อมา
ไปซื้อจบเลย จบเลยแล้วคนที่เป็นหนี้กยศทำไงอะ
คนนะบางคนที่เป็นหนี้กรยาศรต้องผ่อนไปเรื่อย
ใช่ไงเนี่ยมันเลยแบบมีความแบบเหลื่อมล้ำ
เหลื่อมล้ำอะมันทำอย่างนี้ได้เหรอแล้ว มหาวิทยาลัยแห่งเนี้ย
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะต้องบอกถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นนะ
จะออกมาชี้แจงกับสังคมยังไง อืม ถูกป่ะถ้าเกิดเรามีอย่างนี้สักร้อยคน
ไปซื้อกับที่นี่หรือพันคนไปซื้อกับที่นี่แล้วแบบไม่ได้จบจริงจริง
ไปซื้อมาแล้วอาวุธอันเนี้ยไปทำงานแล้วคนที่เขาติดหนี้อะ
เขาไม่มีโอกาสนะ เพราะหนึ่งเขาต้องแบบทำมาหาอืม
ยิ่งชีพต้องใช้หนี้เป็นหนี้กรยาสมิติต่างนานา
ทำยังไง เพราะมีกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยที่ไปซื้อมาเนี่ย
ไม่ได้จบชิงไปซื้อมาแล้วไปแย่งงานเขาทำแล้วอะ มันก็ไม่แฟร์กับเขา
ไง ถูกป่ะ ห้าองค์กรใหญ่ เรื่องเนี้ยห้าองค์กรใหญ่ โอ้โหเนี่ย นี่ยังไง
เนี่ย ประมาณแบบนี้ ตามกันต่อแล้วกันเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไง
นะครับแต่ที่แน่วันนี้ ผมเชื่อว่าสื่อทุกสื่อคืนนี้เล่นหมด
อืม ทั้งเนี่ยคุณอุ๋ยไทยรัฐ จะอมรินทร์จะที่ไหน
ช่องวันช่องแปดช่องอะไรผมมาเล่นหมด มันเป็นประเด็นเลยนะ
เรื่องเนี้ยค่ะอะห้าหมื่นเองอะก็ใช่ไงได้เลยห้าหมื่น
กับแม่ เราแบบตั้งใจเรียนกันแทบแย่เลย
นึกออกไหม พี่เมย์แค่ค่า ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลา
ค่ะ